ลองสำรวจคนรอบตัวดูว่ามีคนติดโควิดเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ช่วงนี้นะแต่ว่ามีข่าวดีเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุข
เขาเพิ่มจุดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้มากขึ้นด้วย

เพราะว่ากรมการค้าภายในเขาเปิดเผย
ผลการสำรวจว่าคนไทยบริโภคข้าวน้อยลง
แต่สาเหตุมาจากอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้

คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
มีมติตรึงค่าไฟงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน
ปีหน้าปีหกหกให้เท่ากับงวดปัจจุบันครับ
เฉลี่ยอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
เป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตพลังงานนั่นเอง

คนที่ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย
อัตราค่าไฟฟ้า สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
กลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
คงอัตราที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยครับ
ส่วนผู้ที่ใช้ สามร้อยเอ็ดถึงห้าร้อย หน่วยต่อเดือนได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนใครที่ใช้เยอะหน่อยนะใช้ห้าร้อยหน่วยขึ้นไปเนี่ย
ต้องรอผลการศึกษาของกกพก่อนครับ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟแบบนี้
แต่ยังต้องช่วยประหยัดไฟกันนะครับ

โดยกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าปัจจุบัน
บริโภคข้าวของคนไทยมีแนวโน้มลดลง
เป็นผลจากวิถีชีวิตที่เร่งรีบในสังคมเมือง
แล้วก็ความนิยมบริโภคอาหารคาร์โบไฮเดรต
ชนิดอื่นแทนข้าวนั่นเองครับ
ย้อนกลับไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนไทยบริโภคข้าวเฉลี่ย

แต่ตอนนี้ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เหลือเพียงแค่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมต่อคนต่อปี
โดยเฉพาะกลุ่มวัยเด็กวัยรุ่นและวัยทำงาน
เขากินข้าวเฉลี่ยกันแค่เจ็ดสิบสองกิโลกรัมต่อคนต่อปีเท่านั้น
ในกรุงเทพครับการบริโภคข้าวลดเหลือ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อคนต่อปีเท่านั้นเองครับ

เพราะว่าจะไปกระทบการปลูกข้าวแล้วก็การขายข้าวด้วยนะครับ
ปิดท้ายกับสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้
แนวโน้มกลับมาติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบรายต่อวัน
ทำให้กระทรวงสาธารณสุขก็ปรับเพิ่มรอบการฉีดวัคซีนโควิด

ที่เคยรับผิดชอบศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
จากเดิมเนี่ยให้ฉีดวัคซีนเฉพาะวันเสาร์ก็เพิ่มรอบแล้วครับเพิ่มรอบ
เป็นจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
แล้วก็โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพเช่นโรงพยาบาลกลาง
ส่วนในต่างจังหวัดสามารถเข้าไปรับบริการรับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง
ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่าย